เพราะว่ายังไงรู้ไหมวัคซีนเนี่ย
หลายคนก็รู้อยู่แล้วมันมีหลายแบบหลายยี่ห้อ
แต่วัคซีนแบบหนึ่งที่หลายคนสงสัยมันมีอยู่จริงหรือเปล่า
เรื่องของวัคซีนที่เขาใช้แบบฉีดพ่นทางจมูก

หลายประเทศนอกเหนือจากจีนเขาก็พัฒนาเรื่องนี้
เช่นเดียวกับพื้นที่ประเทศไทยของเราก็มีเหมือนกัน
ติดตามกันเลยนะครับในช่วงของคุณชนะอยากเล่า มีสาระนะจ๊ะจะเล่าให้ฟังว่าความคืบหน้าครับในการพัฒนาวัคซีนโควิดสัญชาติไทยนี่เลยดรอนันต์จงแก้ววัฒนาผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยนวัตกรรมสุขภาพสัตว์และการจัดการ
พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ
ในฐานะนักไวรัสวิทยาออกมาระบุว่า
ขณะนี้นะครับทีมวิจัยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์
และเทคโนโลยีแห่งชาติเล็กสั้นสวทช
เขาได้พัฒนาวัคซีนแบบหยดจมูก
แบบฉีดก็มีเอาค่อยเล่าแบบนี้
คือชนิดแรกนะครับเขานำไวรัสไข้หวัดใหญ่มาตัดแต่ง
ให้เชื้อมันอ่อนลงแล้วผสมกับเปลือกหุ้มของไวรัสโควิด
ที่เป็นแบบปุ่มยื่นออกมานะคุณผู้ชม
ตอนนี้กำลังทดลองกับหนูพบว่าปอดของหนูมีแอนติบอดี้สูงมาก
ส่วนชนิดที่สองคือการนำไวรัสอะดีโน
ที่มีการแสดงออกของโปรตีนก็คือสไปร์ไอ้แหลมนั่นแหละ
เป็นตัวเปลือกหุ้มของไวรัสโควิดที่ผมอธิบายไปแล้ว
เขาใช้ยาตัวนี้ฉีดพ่นนะ พ่นแบบละอองฝอยเข้าจมูกให้กับหนู
ทดลอง จำนวนสองเข็ม ผลทดสอบในการพ่นเชื้อโควิดให้กับหนู ค่ะ ค่ะ
พบว่าหนูไม่มีอาการป่วยหรือตายสามารถกินอาหารได้ปกติ
น้ำหนักไม่ลดด้วยลักษณะออกมาเป็นแบบนี้ ค่ะไปในทิศ
ไปในทิศทางที่ดีครับน้องใบตองขณะนี้ทีมวิจัยอยู่ระหว่าง
ดูข้อมูลปริมาณของไวรัสในปอดของหนูทดลอง
ก่อนนำข้อมูลมาเสนอให้กับทางออ ยอ
เพื่ออะไรเพื่อขออนุมัติการทดสอบในมนุษย์เฟสที่หนึ่งและเฟสที่สอง
ซึ่งมีกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน
นำวัคซีนไปใช้ทดสอบได้จริงและคาดว่า
คาดว่าจะมีข่าวดีภายในปีหน้า
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำการทดลองในช่วงปลายปีในประเทศไทย
ก็เป็นเรื่องดีให้มาฟังกันจะได้รู้สึกเบาใจสบายใจ
เพราะว่าเขาบอกว่าไอ้วัคซีนถ้าไม่ใช่วัคซีนที่แบบสามารถฉีดทางจมูกมันอาจจะได้ผลดีกว่า

เป็นเรื่องราวที่ได้รู้เอาไว้ก่อนนะคุณผู้ชมแล้วก็แน่น